ขณะที่เดชวัฒน์พุ่มแจ้งครับหรือว่าแจ็คสระบุรีนักสอยคิวของไทย
พร้อมด้วยกลุ่มตัวแทนผู้ประกอบการธุรกิจโต๊ะสนุกเกอร์
ที่ร่วมกันลงชื่อกว่าสามร้อยสามสิบเก้าแห่งเดินทาง
ยื่นหนังสือให้กับรัฐบาลพิจารณาในการผ่อนปลน
เพื่ออนุญาตให้โต๊ะสนุกเกอร์นะครับกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
หลังจากต้องปิดมานานสามเดือนจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็สร้างความเดือดร้อน
ให้กับผู้ประกอบการเป็นอย่างมากโดยมีนายสุพรอัฐาวงศ์ครับ
ตัวแทนศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์สำนักงานประหลัดสำนักงานนายกรัฐมนตรี
ก็เป็นผู้รับเรื่องโดยยืนยันนะครับว่าจะเร่งนำเรื่องเข้าที่ประชุม
ให้คณะกรรมการของสบคพิจารณาส่วนแจ็คสระบุรียอมรับนะครับว่า
วิกฤตของโควิดส่งผลต่อธุรกิจโต๊ะสนุกเกอร์ของตัวเองด้วย
ซึ่งช่วงสามเดือนสูญเสียรายได้ไปเกือบหนึ่งล้านบาท
ก็หวังว่ารัฐบาลจะปลดล็อกในระยะที่สี่ซึ่งผู้ประกอบการจะสร้างความ
ปลอดภัยนะครับตามมาตรการของทางสบคอย่างเคร่งครัดแน่นอนครับ